ผู้ชายคนนึงมือซ้ายอุ้มลูกวัยเจ็ดเดือนมือขวาถือมีดแล้วกระหน่ำแทงเพื่อนบ้าน

นี่ไม่เกรงใจลูกที่อยู่ในมือเลยนะคะมือซ้ายก็อุ้มลูกเจ็ดเดือนเอง
มือขวาไปไล่แทงเขาแบบนั้นนะคะนี่เป็น
ภาพจากกล้องวงจรปิดตอนสองทุ่มห้าสิบหกนาทีเมื่อวานนี้ ในวัดทองทรงธรรมตำบลคลองสแก
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาผู้ตายที่ล้มลงไปแล้วโดนจ้วงแทงเนี่ยคือลุงมาโนธ
ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาที่ลานวัดในมือแกถือไม้
ส่วนในเจมส์คนก่อเหตุเนี่ยอุ้มลูกวัยเจ็ดเดือนแล้วก็ยืนรออยู่แล้วค่ะหลังจากนั้นพอลงไปปุ๊บเนี่ยเหมือนจะโต้เถียงกันเล็กน้อย
ก่อนที่เจมส์อย่างที่บอกมือซ้ายอุ้มลูกมือขวาถือมีดแล้วก็พุ่งตัวหาลุงมาโนธนี่นี่
ลุงมาโนก็ใช้ไม้ออกไม้ออกมือหนีมาแล้ว เจมวิ่งมาปุ๊บเห็นไหมเงื้อมือแล้วก็แทงเลย
แทงไปได้สี่ครั้งลุงมาโนดวิ่งหนีแล้วแกสะดุดล้ม เจมส์จ้วงแทงไปอีกสามครั้ง
นี่ค่ะแล้วก็ยังไม่หยุดแล้วก็หลุดมุมกล้องออกไปนะคะสองทุ่มห้าสิบเจ็ดนาทีค่ะ
เวลาในกล้องอาจจะไม่ค่อยตรงแต่เนี่ยค่ะแกวิ่งล้มลงไป สักพักหนึ่งอีกมุมหนึ่งจะเห็นทั้งคู่มายืนชกต่อยกันอยู่
ไปที่อีกมุมนึงนี่ค่ะวิ่งกลับมาชกต่อยกันอยู่
แต่ลุงมาโน่นี่แกก็เริ่มจะเซแล้วอะค่ะสักพักเดียวเท่านั้นแหละ
ล้มลงตึ้งไปกับพื้น แล้วลุงมาโนดนิ่งไปเลยจังหวะนี้ค่ะ
เดินแกล้มนี่แกล้มพับลงไปอยู่กับพื้นแล้วนิ่งเลยนะคะ
คุณผู้ชมจะเห็นว่ามันมีผู้ชายสองคนยืนอยู่อะอ่า
ไม่มีใครห้ามเลยนะแล้วก็ยืนดูเขาล้มลงไปแบบนั้นอะ
คือไม่ได้มีใครห้ามหรือว่าเดินเข้าไปช่วยเลยอะค่ะจนกระทั่งสองทุ่มห้าสิบแปดนาที
ก็อุ้มลูกหนีออกจากวัดไปเนี่ยเดินออกไปแบบนั้นเลย
อีกสองคนก็คนหนึ่งก็เดินวนดูว่าลุงมาโนธจะยังไง
ส่วนนู่นมีสองคนอยู่ทางขวาอีกสามคนด้วยซ้ำนั่น
ทุกคนก็ยืนดูแต่ก็ไม่ได้มีใครทำอะไรจนเจ้าหน้าที่มาถึงนะคะ
ก็เร่งประถมพยาบาลลุงมาโนธลุงมาโนธแกมีแผลถูกแทงที่ต้นคอซ้ายแผลหนึ่ง
ใต้ราวนมซ้ายอีกแผลหนึ่งแล้วก็ต้นแขนขวาหนึ่งแผล
เลือดคือไหลนองเต็มพื้นหมดสติจนกู้ภัยต้องปั๊มหัวใจค่ะ
แล้วสุดท้ายแกไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล เจมส์ก่อเหตุเสร็จก็อุ้มลูกวัยเจ็ดเดือนเดินออกจากวัด
แล้วก็เดินไปตามถนนเลียบสายเอเชียนี่นี่นี่ตามกล้องวงจรปิดอุ้มลูกเดินเลียบถนนสายเอเชีย
เลี้ยวเข้าซอยวัดราชบันธมไปที่บ้านญาติที่ห่างจากจุดเกิดเหตุสี่กิโลเมตร
พอถึงบ้านญาติก็บอกญาติว่าอยากจะมอบตัวก็ติดต่อตำรวจแล้วก็ถูกคุมตัวมาสอบที่สภ.นครหลวง
เราส่งคุณพัชรวรินทร์นะคะคุณกั้งลงพื้นที่ไปที่สภนครหลวงตำรวจก็สอบปากคำเจมส์เสร็จพอดีเลย
ทีมข่าวพยายามสอบถามเจมส์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องไปฆ่ากันขนาดนั้นในมือเนี่ยอุ้มลูกเนี่ยไม่คิดถึงลูกเลยเหรอ
เจมส์ก็เล่าแบบน้ำตาซึมสีหน้าเศร้าเลยนะคะว่าเมื่อวานผมเมา
พูดอย่างนี้เลยเมื่อวานผมดื่มมาแล้วเมาหนักมาก ผมกับคนตายต่างคนต่างท้าทายกันก็เลยนัดมาเคลียร์ใจกันที่ลานวัด
ระหว่างเคลียร์ใจเนี่ยผมก็อุ้มลูกวัยเจ็ดเดือนอยู่ปรากฏว่านายมาโนธเอาไม้มาตีที่หางคิ้วซ้ายผมก่อน
ผมก็เลยสวนกลับเพื่อป้องกันตัวค่ะ เขาถูกมันมีจังหวะหนึ่งที่เหมือนกับต้องย้อนกลับไปก่อนหน้านี้พอนายมาโนดลงจากมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม เขาบอกเขาถูกไม้ตีก่อนเหรอ
มันมีจังหวะหนึ่งที่มือขวาเขาถือไม้อยู่แล้วเหมือนเขาแบบเหวี่ยงไม้ไปมาเนี่ยย้อนกลับไปตอนต้นได้ไหมคะวงจรปิด
เคยไปซื้อนมกล่องที่ร้านของนายมาโนธแล้วถูกไล่ออกจากร้านเหมือนหมูเหมือนหมา

แล้วก็เจอหน้ากันก็เลยนัดกันออกมาเคลียร์ใจ

ถามว่าแล้วตอนนี้รู้สึกยังไงล่ะส่างเมาแล้วอะ
บอกว่าผมอยากขอโทษลูกวัยเจ็ดเดือนของผม
ที่ต้องไปตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น
และขอโทษที่ทำให้เขาต้องอยู่ตัวคนเดียวในตอนนี้
เพราะถ้าพ่อติดคุกคือไม่มีใครไม่รู้จะให้ใครเลี้ยงแล้ว

ผมอยากขอโทษครอบครัวของผู้ตายคือนายมาโนธ
โดยบอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะแทงให้ตาย
กะแทงสั่งสอน เหตุผลที่ทำไปเนี่ยเพราะอะไรอะครับพี่ ป้องป้องกันตัวเขาตีผมก่อน ครับนี่เหมือนบาดแผล ไม่ครับ มืออุ้มลูกอยู่ด้วยครับ เขาทำร้ายเราก่อนใช่ไหม ตอนแรกแทงนี่กะคิดว่าตายไหมพี่ อยากขอโทษลูกตัวเองเหรอ
ขอโทษที่ทำให้ตอนนี้คือไม่มีใครดูแลค่ะ

ลูกอายุเจ็ดเดือนใครจะดูอะ
ก็ควรจะขอโทษลูกเมียคนตายเขาด้วยนะ
ก็ขอโทษครอบครัวคนตายด้วยเหมือนกันบอกว่า ตายนะ
บอกว่ากะแทงสั่งสอนไม่ได้กะแทงให้ตาย
แต่ภาพจากกล้องวงจรปิดใครเห็นก็

คุณผู้ชมตัดสินเอาเองได้ว่ามันคือการป้องกันตัวหรือมันคือยังไง

ทีมข่าวเราไปที่บ้านญาติในเจมส์ที่ในเจมส์ก่อเหตุเสร็จแล้วก็หนีไปนะคะ
ได้คุยกับคุณป้าคุณป้าบอกว่าหลังก่อเหตุเจมส์ก็อุ้มลูกมาหา
สังเกตเห็นว่าที่หัวของเด็กมีรอยเหมือนถูกตีสองแผล
แล้วก็ที่แขนอีกสองแผลเลยรีบพาเด็กไปส่งโรงพยาบาล
แล้วตอนนั้นเจมส์ก็ไม่ได้บอกว่าไปทำอะไรมาไปแทงคนตายมาไม่ได้เล่าอะไรเลย
รู้อีกทีตอนเช้าคือตอนที่ตำรวจมาที่บ้านนี่คือแผลของน้องค่ะ
เหมือนมีรอยขวนที่หัวสองแผลแล้วก็ที่แขนอีกสองแผล
ตอนนี้เนี่ยที่เป็นห่วงก็คือห่วงหลานนี่แหละ
หลานวัยเจ็ดเดือนเนี่ยใครจะดูแลเจมส์ก็ต้องติดคุกแถมยังไล่เมียกลับบ้านไปแล้ว
แม่ของเจมส์ซึ่งก็เป็นย่าของหลานเนี่ย ก็เป็นผู้พิการขาขาดไปอีก

เวลาเมาเนี่ยชอบแล้วก็ด่ามันจังเลยนะเวลามาที่นี่มึงเบาหน่อยอะไรประมาณนี้
โอ้โหดีมากช่วยหมดทุกอย่างเนี่ยพระแถวนี้ช่วยหมดปู่ย่าตายายทำอะไรช่วยพี่ป้าน้าอาทำอะไรมาช่วย
เราก็เสียใจนะทางคนตายอะ เราก็เสียใจกับเขาอารมณ์ร้ายเราก็ไม่รู้นะตอนนั้นเราไม่ได้อยู่ที่เกิดเหตุเราไม่รู้
พี่กั้งก็ไปที่วัดทองทรงธรรมที่เป็นจุดเกิดเหตุนะคะ
วัดนี้เป็นสถานที่จัดศพของนายมาโนชด้วยค่ะบรรยากาศก็แน่นอน มีแต่ความเศร้านะคะ
เราคุยกับภรรยานายมาโนชค่ะก็เล่าบอกว่า ก่อนที่สามีจะถูกแทงในลานวัดเนี่ยเจมาท้าให้สามีออกไปหาที่วัด สามีก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป
เธอบอกเธอห้ามแล้ว ห้ามไม่รู้จะห้ามยังไงแล้วสามีก็ยังไป ในกล้องวงจรปิดจะเห็นเลยว่า สามีเธอขี่รถเข้าวัดก่อนจะไปจอดที่ลานวัดแล้วก็ทะเลาะกับเจมส์เจมส์เนี่ยบ้านอยู่ข้างวัดเวลาเมาทีไรก็ชอบไปหาเรื่องชาวบ้านทะเลาะกับเมียทีก็โวยวายบางทีถึงขั้นลามไปถึงพระในวัดถือมีดไปข่มขู่พระยังมีเลยอะ
ก็เลยถามว่าเจมส์เขาบอกว่าเขามีเรื่องหมางใจมาว่าเคยมาซื้อนมที่ร้านของคนตาย นมกล่องอะแล้วก็โดนไล่เหมือนหมูเหมือนหมาเขาก็เลยเจ็บใจแค้นใจเรื่องนี้จริงไหมภรรยาของผู้ตายบอกว่าจริงเพราะว่าตอนที่มาน่ะเมาพูดไม่รู้เรื่ออืม งก็เลยไม่ขายนมให้
เขาอุ้มลูกไปซื้อนมที่ร้านพอดีแฟนพี่อะเขาก็เลยบอกว่าไม่ขายให้เพราะว่านิสัยไม่ดีแบบเมาแล้วชอบอารวาส แค่นั้นเองไม่มีอะไร
แล้วจ้ะแต่เด็กมันฝังใจไงเวลามันเมาของขึ้นอะไรอย่างนี้มันก็จะเอาของเก่ามามาโวยวายมาด่ามา
ตำรวจแจ้งข้อหาเจมส์ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายแล้วก็ข้อหาพกพาอาวุธนะคะ

ปรากฏว่าพอตรวจสอบประวัติดูเจมส์เคยติดคุกมาแล้วนะคะสี่ปีแปดเดือน